เหตุการณ์นี้ที่นครนายกมีภาพจากกล้องหน้ารถค่ะ
แล้วก็ตกไปร่องข้างถนนรถพังยับ
นี่คือวินาทีเฉียดตายเลยจริงนะคะไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
ตายแล้วกูโอ้ย โอ้ย โอ้ย

หลับ โอ้ย โอ้ย ว่าจะจอดอยู่แล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ ย โอ้ย เออ

รอดค่ะ ไม่เสียชีวิตนะคะ แต่อย่างที่มิ้วบอก
ชนท้ายรถพ่วงอะแล้วตกไปข้างทางแบบเนี้ย
โอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน
ในพื้นที่ตำบลทองหลังอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกค่ะ
นี่คือถนนสายบ้านนาบางอ้อฝั่งขาเข้านะคะ
ทีมกู้ภัยสว่างอริยะนครนายกลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือ
นายศักดาจินดาทรัพย์เป็นเสียเจ้าของโรงงานน้ำแข็งอายุหกสิบแปดปี
นางบุญเรือนอายุหกสิบห้าปีเป็นสามีภรรยากันนะคะ
ก็อยู่ในรถกันทั้งคู่เนี่ยดูสภาพรถสิคะ
ก็บาดเจ็บนิดหน่อยไม่ได้เป็นอะไรมากนะคะ
แต่เห็นสภาพรถแล้วน่าตกใจจริงพังยับค่ะ
ส่วนรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อถูกชนท้ายกันชนยุบไปเลย
หลังจากไปร่วมงานมงคลสมรสย่านคลองสิบสองที่ปฐุมธานี
ระหว่างทางง่วงนอนค่ะนี่ค่ะเขาบอกเขาง่วง
รับเลยว่าง่วงมากแล้วมันวูบไปเลย
นี่วูบไปชนท้ายรถบรรทุกอะ
อีกสองกิโลจะถึงบ้านแล้วนะคะรอดตายหวุดหวิด
ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นเพราะบรมีของเหรียญหลวงปู่ชม

เลี่ยมทองแล้วห้อยคอพกติดตัวเอาไว้ทุกที่

ง่วงต้องไม่ขับนะคะก็จะปลอดภัยที่สุดนะคะ
อย่างคุณศักดาเขายอมรับเลยว่าเขาวูบเพราะว่าง่วงนอนค่ะ
รู้สึกว่ามันง่วงมาตั้งแต่ยี่สิบเก้า
แล้วก็ฝืนฝืนฝืนมาว่าเออ
เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วตอนตรงเนี้ย
มันคงวูบไปเลยแล้วชนตูดเขาเลยแผลไปชนตูดเขาเลย แล้วคราวนี้ก็พอพอรู้สึกตัวก็
แล้วรถจะลงถนนก็เอาไม่อยู่แล้ว อ่านี่ฮะคุณพี่เขาก็เตือนเอาไว้นะดู